ท่านผู้ชมครับมีชายหญิงเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้านที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
สภาพศพถูกยิงนะฮะถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะฮะ
สพป่าแดดนะฮะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งนะครับ
นี่เป็นห้องนอนในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะครับ
ผู้ชายเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าชื่อนายพายศคำสุทธะอายุสี่สิบเอ็ดปี
ข้างศพของเขามีปืนลูกโม่วางอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ
มีกระสุนปืนด้วยนะฮะเป็นจุดสามแปดนะครับอยู่ในลูกโม่ห้านัดด้วยกัน
อีกศพหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ สวมเสื้อ ยืดสีส้มนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในสภาพ มีกระสุนปืนหนึ่งนัดที่ถูกยิงเข้าไปนะฮะ
ชื่อนางสิริรัตน์รัตนพงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
ตำรวจสอบถามพยานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายทั้งสองนะครับ
พบว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากนายพายศ
ใช้ปืนยิงนางสิริรัตน์จนเสียชีวิต แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวตายตามน่าจะมีปัญหาส่วนตัวแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
อยู่บนที่นอนในห้องนอนนะฮะที่อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะฮะที่บ้านพักนะครับ กำลังรอศพอยู่นะครับ
มีชาวบ้านบอกว่านายพายศเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับนางสิริรัตน์
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางวันนะฮะเมื่อวานนี้ไม่มีใครอยู่แถวนี้
ไปทำไร่ทำนากันหมด จนช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยเพื่อนบ้านเขามาหานางสิริรัตน์
เพราะญาติพี่น้องผิดสังเกตเนื่องจากโทรหาหลายสายไม่รับเลย
ก็เลยมาดูที่บ้าน มาถึงตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบรับออกมาจากบ้าน
ก็เลยต้องอ้อมไปทางประตูหลังบ้าน แล้วก็เปิดประตูเข้าไป
ไม่เจออีกเข้าไปดูในห้องนอน พบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
พร้อมกับนายพายศนะฮะก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตอนนี้ศพส่งไปชนะสูตรนะฮะท่านผู้ชมครับ อย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวต้องรอการรับศพต่อไปฮะแล้วก็บำเพ็ญกุศลกันต่อไป